ถัดจากข่าวดีมาเป็นข่าวร้อนแรงเลยล่ะค่ะ
สำหรับเรื่องความเคลื่อนไหวของการเมือง
ตอนนี้ชื่อคุณภัยบูลกลับมาติดยอดฮิต
อีกแล้วนะหลังจากมีข้อเสนอแนะออกมาบอกว่า
ถ้าเกิดมันได้รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ยเอางี้ไหม
ให้สวมีสิทธิ์ร่วมโหวตในการพิจารณาเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ

อื้อหือเสียงตีกลับเพียบเลยนะคะ
เสียงแรกเลยก็คือนายวิศนุเครืองามค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีออกมาพูดด้วยตัวเองเลยนะบอกว่า
ข้อเสนอของนายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
ที่เสนอให้ใช้มาตรา สองเจ็ดศูนย์ ของรัฐธรรมนูล
เปิดทางให้สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ย
ร่วมโหวตร่างพระราชบัญญัติงบประมาณได้นั้นเนี่ย
นายวิศนุบอกว่าใช้ไม่ได้
เพราะว่าช่องทางนี้มันใช้ได้เฉพาะกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่าเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศ
ไม่สามารถใช้กับกฎหมายอื่นได้ค่ะ
แล้วก็ไม่มีมาตราไหนที่แก้ปัญหาการจัดตั้งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำได้ด้วย
ปัญหานี้ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเท่านั้น
เพราะกฎหมายบางฉบับต้องพิจารณาแยกกันระหว่างสวแล้วก็สสค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อันนี้เรื่องร้อนแรงแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วย

นำหลักฐานเข้ายื่นหนังสือถึงประธานกรกต.
ให้ยุบพักเศรษฐกิจใหม่
และระงับการประกาศผลเลือกตั้งสอสอของพักด้วย

สอสอพักตัวเองยื่นยุบพักตัวเอง
เพราะเหตุผลก็คือบอกว่า
มีพฤติกรรมพบพฤติกรรมเข้าข่ายถูกครอบงำจากบุคคลภายนอก
ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มาควบคุมและชี้นำนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพัก

อาจเข้าข่ายการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูลและกฎหมายพักการเมืองค่ะ

ยังไงเหมือนตีกันเองข้างในหรือว่าอะไรอะ
เขาก็มีการบอกชื่อย่อนักธุรกิจมาด้วย

เลยทำให้ไม่ได้มีการจัดประชุมพัก

คืออันนี้ต่อเนื่องมาจากกรณีที่เห็นบอกว่า
หัวหน้าพักออกมาปฏิเสธแล้วหลังจากเรื่องนั้นก็กลายมาเป็นเรื่องนี้แหละค่ะ
ยุบพักตัวเองนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีคำชี้แจง
มีรายละเอียดอะไรออกมาบ้าง ส่วนกกตค่ะมีมติแล้วให้นับคะแนนใหม่
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมเพราะปรากฏพยานหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
การรวมคะแนนนั้นเป็นไปอย่างไม่ถูกต้อง โดยการนับคะแนนใหม่จะนับในสถานที่เดียวกัน
แต่นับทีละหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบหกหน่วย
รวมกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกราชอาณาจักรอีกเก้าหน่วยด้วยค่ะ นอกจากนี้กกตยังมีมติให้เลือกตั้งใหม่ในหน่วยเลือกตั้งที่เก้า
เขตเลือกตั้งที่สองในจังหวัดชุมพรนะคะก็จะเลือกกันยี่สิบแปดเมษายนนี้
เพราะปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผลการนับคะแนนมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนนค่ะ